ส่วนเรื่องของแวดวงการเมือง
ว่าตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรบ้าง
และสัปดาห์หน้าความเข้มข้นทางการเมือง
เฉพาะร่างรัฐธรรมนูลจะเป็นอย่างไร
เรารวบรวมและสรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบครับ
ประเด็นร้อนในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
หนีไม่พ้นข้อเสนอร่างรัฐธรรมนูญของแม่น้ำสี่สาย
จนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงเกมสืบทอดอำนาจ
โดยเฉพาะการกำหนดให้มีวุฒิสภา
จากการแต่งตั้งในช่วงระยะเวลาเปลี่ยนผ่านของประเทศ ห้า ปี
และให้มีข้าราชการด้านความมั่นคง
ประหลัดกระทรวงกลาโหม ผู้นำเหล่าทัพทุกเหล่าทัพ
และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นสมาชิกวุฒิสภาโดยตำแหน่ง หก คน
รวมถึงเปิดทางให้คนนอกมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้
โดยฝากฝั่งคอสชประสานเสียงปฏิเสธข้อเสนอเพื่อสืบทอดอำนาจ คือมันเป็นมาตรการอยู่แล้วนะจ๊ะเพียงแต่ว่
แต่มุ่งหวังให้บ้านเมืองสงบสารต่องานด้านปฏิรูป
ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติลงมติ
รับหลักการร่างพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติในวาระแรกแล้ว
โดยกำหนดพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้
วาระที่สองและสามในวันที่เจ็ดเมษายน
นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
ซึ่งถือเป็นฐานเสียงสำคัญของพรรคเพื่อไทยเป็นครั้งแรก
เพื่อติดตามความก้าวหน้านโยบายแก้ไขปัญหาความยากจน
ปัญหาที่ดินทำกินและการบริหารจัดการน้ำ
พร้อมระบุรัฐบาลทำเพื่อประชาชนทุกคน
ไม่ต้องการสร้างความขัดแย้งและขออย่าให้แบ่งแยกกันอีกต่อไป
ซึ่งอย่าให้ใครมาชักจูง
พร้อมย้ำด้วยว่าไม่เคยเห็นนักการเมืองเป็นศัตรู
และได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงให้ความเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติ
นายกรัฐมนตรีนำบัญชีรายชื่อโยกย้ายนายทหารกลางปี
เพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
โดยมีรายงานว่าไม่มีการปรับเปลี่ยนผู้ดำรงตำแหน่ง

ขณะที่กองทัพภาคที่สี่ยังคงเปิดยุทธการ
ตามล่าผู้ก่อความไม่สงบบุกเข้ายึดโรงพยาบาลเจาะไอร้อง
จังหวัดนราธิวาสเพื่อใช้เป็นโลกกำบัง
ในการยิงถล่มใส่ฐานเจ้าหน้าที่ทหารผ่าน
เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมอย่างต่อเนื่อง
โดยนำภาพวงจรปิดในโรงพยาบาลส่งไปยังหน่วยงานที่เชี่ยวชาญ
เพื่อนำเปรียบเทียบกับธรรมเนียบของคนร้าย
ที่เคยมีหมายจับที่ผ่านมา
และได้เข้าตรวจค้นตามบ้านผู้ต้องสงสัย
ขณะที่กองกำลังทหารพรานอีกส่วนหนึ่ง
ปฏิบัติการไล่ล่าบนเทือกเขาตะเว
ซึ่งเป็นเขตรอยต่อของสามอำเภอ
คืออำเภอเจาะไอร้อง อำเภอระแงะ และอำเภอจะแนะ
โดยพบร่องรอยการเคลื่อนไหวบนเทือกเขา
ที่คาดว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะใช้เป็นพื้นที่รวมกำลังพล
ส่วนทิศทางการเมืองในสัปดาห์หน้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
กรทจะพิจารณาข้อเสนอของแม่น้ำสี่สาย
โดยนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรทระบุว่า
จะได้ข้อยุติก่อนที่จะนำทุกมาตราไปทบทวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
ในการประชุมนอกสถานที่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก มีนาคมนี้
ซึ่งถือเป็นการเก็บตัวครั้งสุดท้าย
เพื่อพิจารณาประเด็นต่างๆที่ยังค้างอยู่
ก่อนที่จะต้องจัดทำร่างรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้